ดิฉันยกให้ติช่าเขายืนหนึ่งจริงนะคุณผู้ชมนะ
ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการตอบคำถามพี่นักข่าว
แล้วมาคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องหัวใจเนี่ย
เห็นบอกเลยว่าโอ้โหถามอะไรมาตอบได้

บอกเลยว่าตอนนี้นะคะข่าวดีกับชีวิตเขาเหลือเกิน
เพราะว่าแฟนนุ่มสุดหล่อล่ำของสาวติช่าเนี่ย
บินมาอยู่ที่เมืองไทยด้วยกันแล้วนะคะ

เขามาทำงานหรือมาทำอะไรติช่า

สาวติช่าเอ่ยปากบอกเองแบบมั่นเลยนะ

เขาบอกว่าก็มาเพราะว่าความสวยของหนูอะค่ะพี่

เราให้ฟังสัมภาษณ์กันว่าเธอพูดแบบนี้จริง
แล้วความรักฉ่ำจิตฉ่ำใจขนาดนี้
แฟนนุ่มจะมาลงหลักปรักฐานแต่งงานกันเลยหรือเปล่าคะ

เขาหลงรักผู้หญิงไทยคือหนูนี่เอง

แล้วก็มีคนเป็นคนที่สงบกว่าเราเยอะเลย
ซึ่งซึ่งดีมากค่ะพอถามเหมือนก็อุ๊ย my god เขาย้ายมาเราจะแต่งงานกัน
มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ My God.

ก็คือย้ายมาเพราะความสวยของหนูแล้วก็ชอบคนไทย
แต่แฟนติช่าน่ารักติช่าเองก็น่ารักนะคะ
ไลฟ์สไตล์เนี่ยแบบว่าไปด้วยกันได้สุดยอด
นี่แหละนะคะหญิงไทยยุคนี้มั่นใจไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ